แท็กซี่ผ่านแอปกับแท็กซี่เจ้าถิ่นมีปัญหากันภูเก็ตฮะ
ผู้หญิงคนนี้ขับโวลนะครับเป็นแอปนะครับแอปพลิเคชันเรียกแท็กซี่
ปรากฏว่าเธอถูกกลุ่มชายชะกันขึ้นมาบนกระโปรงหน้ารถเลย
แล้วมาทุบรถของเธอในรถมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วย

นี่เป็นแถวชายหาดบางเทานะอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับ
โมงเย็นของวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาคุณผู้ชม
นางสาวเบญจวรรณเรียนรมเธอเป็นผู้เสียหายขับรถมารับลูกค้าชาวต่างชาติสองคนนะครับ
เธอเป็นลูกค้านะฮะของแอปพลิเคชันโบลนะครับ

ของเธอเนี่ยพอมาถึงที่เกิดเหตุเธอก็รับนักท่องเที่ยวขึ้นรถนะครับ
แล้วกำลังจะขับออกจากจุดเกิดเหตุจู่มีชายชะกันสามคน
คาดว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่แถวนั้นแหละเข้ามาหานะครับ
ชายคนแรกเดินมาทุบรถแล้วก็ปีนขึ้นมาที่ฝากระโปรงรถนะครับ
ด้านหน้าของเธอจากนั้นผู้ชายอีกสองคนก็เดินมาพยายาม
จะเปิดประตูรถครับแต่เธอตั้งสติแล้วก็รีบขับรถหนีออกมา
ตอนนั้นได้ยินเสียงผู้ก่อเหตุไม่แน่ใจว่ากระทืบหรือทุบรถของเธอนะ
แล้วพยายามจะล้วงอะไรสักอย่างออกจากกางเกงครับกล้องจับภาพไว้ไม่ได้
คุณเบจวันยอมรับว่าตัวเธอและชาวต่างชาติ
ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเชิงทะเล
วันนี้ก็ไปให้ปากคำอีกครั้งนะครับแล้วล่าสุดตำรวจบอกว่า
แจ้งข้อกล่าวหากับคู่กรณีให้แล้วครับ
จะมีเหตุการณ์อะไรต้องเกิดขึ้นแน่ก็เลยรีบตีแขกขึ้นรถแล้ว
แล้วก็รีบตีวงรถออกจากตรงนั้นแต่ว่าทีนี้คนที่ยืนข้าง